นี้อายุ ยี่สิบแปด ปีหายไปแบบไร้ร่องรอยเลย
แฟนนุ่มบอกนะว่าสังเกตเห็น
ฝ่ายผู้หญิงก่อนจะหายตัวไปมีอาการแปลก
เพราะว่าเหมือนกับเธอไม่ยอมพูดจาไม่ยอมคุย
เหมือนมีอาการซึมเศร้าไม่กินข้าวด้วย
แล้วก็เดินออกจากบ้านหายตัวไป
เหตุการณ์เมื่อวานนี้คุณผู้ชมทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่หก
บ้านนาออกที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
ผู้ใหญ่นัฐกรเรือทองเนี่ยก็ระดมชาวบ้านค่ะ
มาพร้อมกับกู้ภัยมูลนิธิ Miracle of Life
ดูสิมากันเยอะมากนะห้าสิบกว่าคน
ตามหาคนที่ศูนย์หายไปคือนางสาวมนธิราปานเมืองหรือว่ามุก
อายุ ยี่สิบแปด ปี หายตัวออกจากบ้านของแฟนนุ่มนะคะ
คือนายปียวัตรพัฒระโรจนานันต์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งชุดค้นหาเนี่ยเขานัดรวมพลกันตรงมัศยิตบ้านนาออก
ก็ต้องวางแผนแล้วค่ะเดี๋ยวต้องแบ่งทีมนะ
ออกเป็นสองชุดเป็นสองทีมไปตามหาก็ยังไม่เจอร่องรอยนะคะ
เพื่อตามหาแฟนสาวอีกทางหนึ่งด้วย
เราไปคุยกับแฟนนุ่มเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลว่า
มุกเนี่ยหายตัวออกจากบ้านไปตั้งแต่ตอนประมาณบ่ายสองโมง

ซึ่ง มุกเนี่ยนะคะเป็นชาวอำเภอทุ่งสงศ์ที่นครศรีธรรมราช
แล้วเปิดร้านเป็นร้านขายชากาแฟอยู่ที่บ้าน
แล้วหลายวันก่อนเนี่ยทางมุกเนี่ยเขาก็มีปากเสียงทะเลาะกันกับแม่
ก็เริ่มมีอาการซึมไม่ค่อยพูดจาญาติก็แปลกใจเหมือนกัน
ตอนแรกก็ยังบอกอยู่เลยว่าอาการของมุกเนี่ยเหมือนกับคนโดนคุณสัยหรือเปล่า
ยังพาไปรักษาพาไปปฏิบัติธรรมที่วัดที่ทุ่งสงศ์ก็ยังไม่หาย
อาการของมุกก็คือนิ่งไปซึมไปไม่ค่อยคุยไม่กินข้าว
จนเมื่อสองวันก่อนนะคะแฟนหนุ่มก็เลยไปรับมุกมาอยู่ที่บ้าน
สองวันที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะแฟนหนุ่มเขาบอกว่า
มุกแฟนสาวเนี่ยไม่พูดเลยแม้แต่คำเดียวหลังจากนั้นมุกก็หายตัวไป
ซึ่งทีนี้คือทางแฟนนุ่มเนี่ยยังบอกเลยนะคะ
บอกว่าก่อนที่จะหายตัวนะแฟนนุ่มยังพูดอยู่เลยว่า

เดี๋ยวพี่จะพาเรากลับไปอยู่บ้านที่ทุ่งสงศ์เลย
ก็คือเหมือนกับเชิงขู่อะค่ะอยากให้แฟนสาวพูด
อยากให้แฟนสาวกินข้าวแล้วไม่รู้ว่านี่คือปม
ที่ทำให้แฟนสาวเสียใจจนร้องไห้หรือเปล่า
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะแฟนก็ลุกออกไปจากโต๊ะกินข้าว

เมื่อตอนเจ็ดโมงที่ผ่านมาเนี่ยล่าสุดคุณผู้ชม
สรุปว่าเจอตัวแล้วนะเจอตัวมุกแล้ว
ตอนที่ไปเจอตัวเนี่ยคือมุกยืนอยู่ที่ถนน
ใกล้กับหมู่บ้านอยู่ใกล้กับกุโบบ้านนาออกเนี่ยนะคะ
อยู่ติดกับโรงเรียนบ้านนาออกห่างจากบ้านเนี่ยประมาณโลหนึ่ง
ทีนี้ตอนที่นายปียวัตรแฟนหนุ่มไปรับตัวกลับมาเนี่ย
สภาพของคุณมุกนี่คืออิดโรย
เพราะว่าอะไรเธอไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำมาสองวันแล้ว
พอมาถึงเนี่ยญาติก็เลยพาให้เธอไปนอนพัก
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหาหมอที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช
แฟนนุ่มบอกว่าโอ้โหผมอะนะโล่งใจเลยตามหามาเนี่ย
เช้าวันนี้มาได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านว่าเจอตัวแล้ว
แล้วคำถามของเราก็คือแล้วได้ถามแฟนสาวไหม
คือเขาบอกว่าอุ๊ยพี่ตั้งแต่ผมพาแฟนกลับมาถึงที่บ้านนะนะ
แฟนผมอะยังไม่ยอมคุยเลยแล้วก็เลยถามว่าเอาแล้วเป็นอะไรอะ
แล้วเขาสื่อสารด้วยวิธีการไหน คุณปิยวัฒน์เนี่ยก็บอกนะว่าแฟนเนี่ย
สื่อสารโดยการเขียนเขียนบอกในกระดาษแต่ไม่ยอมพูด
แล้วข้อความที่เขียนในกระดาษคือเธอก็บอกค่ะว่าที่ออกจากบ้านไปเนี่ย
ไม่ได้น้อยใจนะที่ถูกต่อว่าแต่เหมือนกับมีคนนำไปพาเธอไป
ซึ่งในความคิดของเธอตอนนั้นเธอพยายามขัดขืนนะไม่อยากจะไปหรอก
แต่ก็ขัดขืนไม่ได้เหมือนกับตัวเธอมันเดินตามออกไปเอง
ซึ่งตอนที่เธอหายตัวไปเนี่ยนะเธอไปนอนอยู่ในห้องน้ำในโรงเรียนอยู่สองคืน
อยากกลับบ้าน แต่คุณมุกบอกแบบนี้พยายามจะกลับบ้านแต่ก็ทำไม่ได้
มันบังคับร่างกายตัวเองให้เดินไม่ได้เลยบังคับมือให้จะไปไหนก็ทำไม่ได้
ทีนี้ญาติญาติก็เลยเชื่อว่าคุณมุกเนี่ยอาจจะโดนอะไรเข้าสิงหรือเปล่า
ฟังเสียงคุณปียวัตรแฟนนุ่มหน่อยค่ะ
แฟนยังยังพูดไม่ได้เลยครับ คือประเด็นก็คือน้องเขาเหมือนกับว่าโดนโดนของ
ที่บ้านก็บอกว่าน้องก็โดนของของเป็นเป็นหมอโนลาอะไรประมาณนี้ครับ
คือทำพิธีกรรมอะไรไม่ไม่ถูกต้องให้ให้เขาเขาก็เลยมามาลงโทษแล้วก็คล้ายคล้ายกับว่าทำให้ให้เราเห็นว่าอ่า
เรื่องวิญญาณเรื่องอะไรความเชื่อแบบนี้มันยังมีจริงอยู่นะให้ไปทำให้ถูกต้อง
แล้วแล้วแฟนเขาสื่อสารอะไรให้เรารู้ไหมว่าเขาไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไง อ่า
แฟนเขาเขาก็บอกว่าเขาอะตอนที่เขาไปเขาไม่รู้สึกตัวเขาไม่รู้ว่า อันนี้คือเขาสื่อสารยังไงครับ
เขาเขียนเขาเขียนเขียนบอกเขียนบอกในกระดาษเขาบอกว่าไงบ้างพี่บอกเขาบอกว่าเขาอะอ่า
ไม่ได้โกรธใครเลย แล้วที่เขาเดินออกจากบ้านไป เขาก็ไม่ได้อยากจะเดินออกจากบ้าน
มันมีบางสิ่งบางอย่างแฝงในร่างแล้วก็พาน้องเขาไปเสียแค่นั้นแหละ
แล้วไปถึงที่ที่โรงเรียนแถวแถวกูโบแล้วแถวโรงเรียนนะครับ น้องเขาบอกว่าเขาก็ไปนั่งในห้องน้ำ
แล้วก็ผมก็ถามว่าแล้วน้องไม่หิวข้าวแล้วไม่เป็นยังไงบ้างหิวข้าวป่ะ
น้องก็หิวหิวน้ำด้วยแต่ทำไมไม่กลับบ้านล่ะกลับไม่ได้ กลับไม่ได้
คือเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างบังคับตัวน้องไม่ให้กลับไปไหน
คือคือใจเขาอยากกลับ แต่ร่างกายเขา อยากกลับใช่ครับ ไม่สามารถเดินกลับมาได้
ไม่สามารถฝืนร่างกายได้ นี่ไงคุณผู้ชมคือเธอไม่สามารถฝืนร่างกายตัวเองได้จริงๆอะนะคะ
ทีนี้หลังจากนี้ทำยังไงต่อล่ะญาติเนี่ยก็จะพาตัวคุณมุกเนี่ยไปหาหมอที่บ้านที่เขาชำนาญเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
ให้หมอช่วยดูช่วยรักษาให้หน่อยนะคะเพราะเอาจริงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาการที่เธอเป็นเนี่ยคืออะไรกันแน่
แต่ว่าเรื่องนี้มันก็เกี่ยวข้องกับความเชื่อด้วยนะคะครับ